บอกว่าตัดกุญแจมือให้หน่อยครับ
เฮ้ย เราเคยรายงานข่าวใช่ไหมที่

ข้อมือมานี่หาคนตักให้อยู่ตรงเนี้ย
เดินชิวเลยอยู่ในซอยแสงฉ่ำอุทิศ

ห่างจากจุดที่เขาหลบหนีมาประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็มาที่อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ

บอกว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนแกล้งผมอะ

น่าจะเป็นผู้ต้องหาหลบหนีออกมาจากโรงพัก

เพื่อนแกล้งแต่หน้าตาล็อกแรกชนะล็อกแรกเลย

ที่แบบไปหาหมอฟันแล้วก็บอกว่าเล่นกับหลาน

กุญแจมือแล้วไปล็อกที่ขา
แต่นี่เขาดูทรงแล้วแม่น่าจะน่าจะกระทำความผิดมา
หลังจากนั้นไม่นานตำรวจชุดสืบครับขี่มอเตอร์ไซค์มาตามหาผู้ต้องหาชายคนนี้
ซึ่งมีตำหนิรูปภัณฑ์ตรงตามนี้เลย
ช่างซ่อมก็เลยบอกว่าคนร้ายอ๋อหนีไปทางซอยแสงชำอุทิศครับพี่ตำรวจ
จนไปเจอที่ซ่อนตัวของนายสุนทรครับ

อายุสามสิบปี ไปซ่อนอยู่ในตึกร้างห่างจากอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์สัก
สามร้อยเมตรครับไม่ได้ไกลเลยตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอสุนทรนี่เข้าไปแล้ว สุนทรนี่อยู่ในอาการหวาดกลัวนะหนีไปอยู่ชั้นสอง เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมสุนทร มอบตัวเถอะ ยอม ค่ะ
แต่โดยดีครับเสื้อส้มมาแต่ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองอะไรแต่อย่างใดนะคุณผู้ชมฮะ
เขาอ้างว่าที่หลบหนีนะกลัวคนมาทำร้าย
สุนทรเขาเป็นผู้ต้องหาถูกจับในคดียาเสพเอ่อคดีเสพยา
แล้วก็ครอบครองยาบ้าแค่สองเม็ด
เมื่อ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
แล้วเช้าวันต่อมาก็คือสิบเก้ากรกฎาคม
เมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวไปฝากขังที่ศาล
ปรากฏว่าสุนทรผู้ต้องหาเนี่ยมีอาการหลอนยาขึ้นมา
หลบหนีออกจากห้องรถควบคุม

สุนทรได้คดีเพิ่มไปแล้วหลบหนีระหว่างถูกคุมขัง
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
โอ้โหเนี่ยนะข่าวแบบนี้
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นวันไหนตอนเช้าพี่เบิร์ตมาถึง
น้ำแข็งดอมแก้กุญแจมือให้พี่หน่อย

เล่นกับลูกอะไรแบบนี้ สาบานไหม